กลับมาช่วงนี้มาดูความคืบหน้ากรณีที่
วินมอเตอร์ไซค์ย่านอุดมศุกร์สองฝ่ายยกพวกตีกัน
จนมีผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็มีคนตายด้วย
ทีนี้ล่าสุดค่ะมือยิงเนี่ยเมื่อวานนี้
ตำรวจตามไปจับกลุ่มตัวได้แล้วที่ฉะเชิงเศร้า
ส่วนวันนี้หัวหน้าวินที่ชื่อว่านายประมุก
เนี่ยคุณผู้ชมลูกศรสีแดงเสื้อลายลายเนี่ยนะนายประมุกเนี่ย
วันนี้เดินทางมามอบตัวกับตำรวจ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ตำรวจพยายามควานหาตัวก็ไม่พบ
ทั้งที่บ้านทั้งที่โรงพยาบาล
ประมุกวันนี้เดินทางมามอบตัวกับตำรวจด้วยตัวเอง
แล้วก็จะบอกว่าให้การในชั้นศาลเท่านั้น
ในชั้นพนักงานสอบสวนไม่พูดอะไรทั้งสิ้น
ก็มีพูดบ้างเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีเท่าไหร่นะคะ
เนี่ยคุณผู้ชมประมุกนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
และปิดหน้าปิดตาแต่ตอนก่อเหตุไม่ปิดหน้าปิดตา
เออใส่หมวกแบบนี้นะคะ
วันนี้พลตำรวจตรีธีรศักดิ์สุริวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
บอกว่าจากการสอบสวนเอาวัญชัยก่อน
วัญชัยโดนรวบตัวได้ที่ฉะเชิงเศร้า
วัญชัยให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
ให้การยอมรับสารภาพที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
แล้วก็ยอมนะคะยอมรับแล้วว่ามีคนสั่งการ
คนสั่งให้ยิงแล้วก็มีการซัดทอดแล้วรู้ชื่อแล้วด้วยตามรายงานข่าวก็คือประมุกนั่นเองนะคะ ส่วนการสอบปากคำนายประมุขที่เดินทางมามอบตัวกับตำรวจช่วงเช้าที่ผ่านมาเบื้องต้น ก็ให้การตามข้อเท็จจริงบางส่วน
ส่วนในรายละเอียดต่างประมุกบอกว่า
ไม่ขอคุยไม่ขอเปิดเผยในชั้นพนักงานสอบสวน

แล้วให้ทนายความบอกว่าจะขอให้การในชั้นศาลเท่านั้น
ขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

คือเรื่องนี้เนี่ยก็ตอนแรกคาดว่าจะต้องมีการทำการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แต่ว่ารองพบชนบอกว่าคือส่วนตัวเห็นว่าก็ไม่มีความจำเป็น
เนื่องจากอาจจะก่อให้เกิดความเกลียดชัง
ต่อคู่กรณีและชาวบ้านเองก็จะเดือดร้อนด้วย
และเสี่ยงเป็นอันตรายในการดูแลความปลอดภัย
ระหว่างการทำแผนทั้งสองฝ่ายนอกจากนี้ค่ะ
คุณผู้ชมมีรายงานข่าวด้วยนะคะว่านายประมุกเนี่ย
ก็แสดงความประสงค์จะขอแจ้งความนะคือประมุกเนี่ย
หมวกสองใบก็คือใบหนึ่งเป็นผู้เสียหาย
โดนตีแบบนี้โดนใช้ค้อนปอนทุบตีที่ศีรษะ
อีกมุมหนึ่งก็โดนซัดทอดเป็นผู้สั่งการ
ให้นายวัญชัยเป็นคนลั่นไก่ยิงนะคะ
ก็ตกเป็นผู้ต้องหาก็คือสวมหมวกสองใบ
มุมหนึ่งก็เป็นผู้ต้องหามุมหนึ่งก็เป็นผู้เสียหาย
ทีนี้ในฝากฝั่งที่เป็นมุมผู้เสียหายเนี่ย
ประมุกบอกว่าประสงค์ที่จะแจ้งความดำเนินคดี
กับผู้ที่มารุมก่อเหตุทำร้ายตนเอง
ซึ่งตำรวจพอไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดแล้ว
พบว่ามีผู้เข้าข่ายกระทำความผิดเนี่ย
อย่างน้อยแปดคนที่รุมกระทืบและรุมใช้ค้อน
ไม้ทุบตีนายประมุกแบบนี้นะคะ
ทีนี้ตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุแล้วก็หลังเกิดเหตุ
ขณะเกิดเหตุเนี่ยคือนายประมุกเองเนี่ย
ก็บอกว่าขอความเป็นธรรมนะ
ตำรวจเอกก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้ความเป็นธรรม
ในคดีที่นายประมุกตกเป็นผู้ต้องหาด้วย
ก็มีสิทธิ์ที่จะแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมาย
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นประเด็นต่อเนื่องจากเหตุ

ล่าสุดค่ะพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ตอนนี้ได้สั่งการให้ตำรวจติดตาม
จับกลุ่มผู้ร่วมก่อเหตุให้ได้ทั้งหมด
ส่วนที่มีการอ้างว่านี่ไงเป็นประเด็นงอกประเด็นที่หนึ่ง
เพราะมีการอ้างจากวินมอเตอร์ไซค์ในพื้นที่บอกว่า
มีการส่งสวยให้คนมีสีหรือผู้มีอิทธิพล

อีกหนึ่งเรื่องที่เป็นผลพวงจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เปิดเผยจากพลตำรวจโทสุธิพลวงปิ่น
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่าตอนนี้
ได้สั่งสั่งย้ายพันธุ์ตำรวจโทอนุรักษ์อิ่มละเอียด
เป็นรองผู้กำกับสนบางนา
ที่ดูแลเรื่องของการจราจร
ไปช่วยราชการที่กองบังคับการตำรวจนครบานห้า

เนื่องจากบกพร่องในการจัดระเบียบวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ปล่อยประละเลยให้มีการทะเลาวิวาส

ซึ่งนอกจากนี้ค่ะได้ประสานไปทั้งสี่ฝ่าย
ก็คือตำรวจทหารสำนักงานเขตกรมการขนส่งทางบก

ผู้ที่ได้รับอนุญาตให้เปิดวินรถจักรยานยนต์รับจ้างทั้งหมด
วบคู่ไปกับการกวาดล้าง

เรื่องของการส่งสวยให้กับผู้มีอิทธิพลในพื้นที่

จริงแล้วสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มันก็มีทั้งผู้ที่เข้าไปร่วมอยู่ในเหตุการณ์
ร่วมอยู่ในการทะเลาวิวาสส่วนหนึ่ง
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยมีการตระเตรียมวางแผนมาก่อนนะคะทำ
ถามว่าตำรวจรู้ได้ยังไงเพราะว่าไปตรวจสอบ
มีการสั่งซื้อไม้ตะบองไม้กระบองสั่งซื้อออนไลน์มาจากจีน
อันนี้เป็นการ เตรียมการวางแผนเพราะฉะนั้นตำรวจบอกว่า เตรียม มาเลยนะ
เตรียมที่จะออกหมายจับก็รวมๆแล้วสองฝ่ายก็อีกสักประมาณเกือบร้อยคน
ค่ะ เยอะทีเดียวนะคะ อันนี้ติดตามกันต่อนะคะ